โครงการของพี่บินบรรลือฤทธิ์นั่นเองค่ะ

โครงการที่มีชื่อว่าชีวิตดีต้องไร้ค่าค่ะ
ไร้ค่าที่ว่านี่คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะนักแสดงน้ำดีอย่างพี่บินบรรลือฤทธิ์

ล่าสุดค่ะก็ได้รับเลือกให้เป็นทูตในโครงการ
รณรงค์ชีวิตดีต้องไร้ค่าเป็นโครงการที่ทั้งคู่บอกว่า
ต้องการโน้มน้าวให้ทุกคนนี้นะคะลดความต้องการซื้อ
แล้วก็ลดความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ป่านั่นเองค่ะ
พอเจอพี่บินทั้งทีก็เลยถามถึงโครงการช่วยเหลือน้ำท่วม
โครงการหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
รวมไปถึงภาพสุดประทับใจที่เจ้าตัวเนี่ยกลับมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณแม่นะคะ
ว่าตัวเองเนี่ยยังยุ่งอยู่อยู่ในช่วงปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะ
ก็ทำเอาชาวเน็ตแห่ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ตอนนี้เราจ่ายไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าครอบครัวแล้ว
พยายามเคลียร์เงินสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ย
กระจายออกไปให้กับผู้ที่ประสบภัยให้มากที่สุด
เพราะฉะนั้นเรื่องภาษีเนี่ย ผมกล่าวนะครับอย่ามาอย่ามาทำร้ายผมเลยนะครับ
ผมไม่มีรับรองแม้แต่สลึงเดียวบาทเดียวผมก็ไม่คิดที่จะเอาเงินมาเข้าในกระเป๋าผมเลยครับ
เป็นความรู้สึกจากใจของพี่บินนะคะ
ยืนยันชัดเจนเหมือนเดิมนะคะว่าทุกบาททุกสตางค์ต้องถึงมือชาวบ้านค่ะ